หลังจากเป็นที่ฮือฮาในโลกออนไลน์นะครับสำหรับหญิงสาวที่แต่งตัวเป็นแม่นาคพระโขนงอุ้มลูกไปเดินขายหมูปิ้งและไส้กรอกอยู่ที่สี่แยกไฟแดงในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาวันนี้ไทยรัฐทีวีตามเจอตัวแล้วนะครับติดตามจากรายงานครับ
ยุคนี้สมัยนี้หากจะให้มาทำการค้าขายในรูปแบบเดิมๆก็คงจะไม่สามารถแข่งขันกับใครได้แล้วหันไปทางไหนใครๆก็ขายของเหมือนๆกันไปหมดหากขายของแบบธรรมดาธรรมดาโลกคงไม่จำคนคงไม่รู้จักเป็นแน่แท้
แม่ค้าหมูปิ้งสาววัย ยี่สิบสาม ปี ชาวจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ก็เลยลุกขึ้นมาพลิกโฉมใหม่
สร้างสีสันให้กับวงการหมูปิ้ง
ด้วยการแต่งตัวเป็นแม่นาคพระขนง

อีกมือหนึ่งถือหมูปิ้งไปขายกลางสี่แยกไฟแดง
ไม่ทันข้ามคืนดังเป็นพลุแตก
ทั่วโลกออนไลน์ต่างมีคนพูดถึง
เรียกว่าไม่ต้องเสียเงินค่าการตลาด
ก็มีคนมาโฆษณาให้ฟรี
เพราะไอเดียดีไอเดียเด็ดโดนใจคนยุคใหม่นั่นเอง

ผู้สื่อข่าวของเราก็เข้าไปสอบถามว่า
แม่ค้าผีสาวเมียพี่มากขาเป็นใครมาจากไหนกันแน่
ก่อนจะทราบว่าผีสาวมีชื่อว่าน้องโบนันนพัฒนศร
ชาลาชัยนันพาหรือว่าน้องโบ
ก่อนหน้านี้เคยรับงานทำการแสดงศิลปะป้องกันตัว
ที่ตลาดน้ำอโยธยามาก่อน
ปรากฏเมื่อปีกลายที่ผ่านมาเจอปัญหา
เวทีการแสดงถูกเพลิงไหม้
ทำให้ชุดการแสดงทุกอย่างถูกไฟไหม้เกือบทั้งหมดไปด้วย
จำใจต้องเลิกการแสดงมาได้ประมาณหนึ่งเดือนกว่า
หันมาเอาดีเป็นแม่ค้าผีสาว
เพื่อเลี้ยงปากเลี้ยงท้องนั่นเอง
คิดว่าถ้าแต่งอย่างนี้เราสามารถ
อาจจะสามารถขายของได้ค่ะ
เพื่อเรียกจุดสนใจนะคะ ให้คนมาซื้อของของเราค่ะ

เราคิดว่าเราจะแต่งตัวขายเป็นแม่นาคเนี่ย
การแต่งตัวแม่นาคก็จะทำต่อไปเรื่อยนะคะ
เพราะว่าคนรู้จักเราในรูปแบบแบบนี้ค่ะ
ก็อาจจะไม่ได้มีเดินขายนะคะ
ตามสี่แยกวัดพญานะคะในเวลากลางคืน
แต่ก็อาจจะปรับไปเป็นทำหน้าร้านนะคะ อยู่ทางป้อมตำรวจแทนนะคะ

หลังจากเป็นที่รู้จักในโลกออนไลน์
ก็มีทั้งเสียงชื่นชมและติเตียนเข้ามาบ้าง
ซึ่งหลังจากนี้จะมีการเปลี่ยนกลยุทธ์ในการขาย
โดยจะเลิกขายในช่วงกลางคืน
เพราะจะทำให้ใครเขาตกใจ
ประกอบกับห่วงเรื่องความปลอดภัยด้วย
โดยจะเปลี่ยนมาขายช่วงบ่ายถึงเย็น

เพื่อไม่ให้ไปกีดขวางการจราจร

ยังสามารถจ้างเธอและคณะสอพุทธไทยสวรรค์

รับงานแสดงทั้งศิลปะป้องกันตัว
อาวุธไทยโบราณฟ้อนดาบสิบสองเล่ม

สนใจก็ติดต่อได้เลยค่ะ